สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับคุณสุภัสรา สวัสดีค่ะคุณอามค่ะ ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มาเจอกันแบบนี้แน่นอนฮะวันอาทิตย์แบบนี้คุณสุภัสรานะครับ
มาปฏิบัติหน้าที่แทนคุณชิสาหนึ่งวัน ใช่ค่ะวันนี้นะคะมีหลากหลายข่าวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตาม
แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะในทุกข่าวที่เรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบางคนไปอำเภอบอกว่าจะไปจดทะเบียน
เอ้าได้ใบมรณบัตร แล้วก็มีวิธีอันนี้สำหรับคุณเลยนะคะจะจัดการเมียอย่างไรถ้าเมียเป็นคนสั่งมากๆ โอ้มีเหมือนกัน
ส่วนวันนี้นะฮะอยากให้ดูกันหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องราวของการจดทะเบียนสมรส
อย่างที่คุณสุพัสราบอกฮะจะไปจดทะเบียนสมรสแต่ได้ ใบมรณบัตรมา

คนละเรื่องเลยแล้วเรื่องราวมันจะจบลงอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

ขาดคุณผู้ชมไปดูเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร

ได้ยังไงอะหนุ่มสาวคู่หนึ่งเขาบอกว่าเขาจะไปจดทะเบียนสมรสนะคะ
พอไปจดทะเบียนสมรสปุ๊บเอ้าสิ่งที่ได้มาไม่ใช่ทะเบียนสมรส
กลับกลายเป็นใบมรณบัตรเอ๊ะมันมายังไงเรื่องนี้คะ
นี่เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันเลยนะ

นี่ไปจดทะเบียนสมรสส่วนอีกฝั่งใบมรณบัตร
สาเหตุการตายขาดอากาศหายใจจากการผูกคอ

เขาไปจดทะเบียนสมรสครับคุณสุพัสรา ใช่
เอาเรื่องราวของลูกเพจลายหนึ่งค่ะมาโพสต์เอาไว้
เขาบอกว่าลูกเพจไปจดทะเบียนสมรส
พลิกดูด้านหลังโอ้โหช็อกเลยค่ะ
กระดาษที่ใช้เป็นใบมรณบัตรเก่า

เรื่องของเรื่องข้างหน้าน่ะก็เป็นใบจดทะเบียนสมรสนั่นแหละ
แต่พอพลิกดูด้านหลังมันเป็นใบมรณบัตร
ก็คือเหมือนกับเป็นใบเก่าที่เอามาใช้ใหม่

แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะ
เรื่องของสภาพจิตใจ มันกระทบจิตใจนะ เออใช่
ความรักที่กำลังจะเริ่มต้น
พอพลิกกลับมาอ้าวตายซะแล้ว
มันมันดูเป็นลางไม่ค่อยดี เขาก็เลยเอ๊ะถูกต้อง
มันยังไงนะทำไมถึงทำให้กระทบกระเทือนจิตใจกันแบบนี้นะคะ
และพอเรื่องราวนี้แชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดีย
โอ้โห คนมาวิจารณ์กันสนั่นเลยนักข่าวได้ดูเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
ไปเลยไปที่จุดเกิดเหตุเลย ที่ว่าการอำเภอถลางค่ะ ครับ
ไปเจอหัวหน้ากลุ่มงานทะเบียนและบัตร
เขาก็บอกเขาได้ข้อมูลแบบนี้เขาก็เล่าให้เราฟังนะ
เขาบอกว่าที่บอกว่าจดทะเบียนสมรสอย่างแรกเลย ไม่เป็นความจริง เออ อ้าว
แต่ทีนี้ตรวจสอบไปย้อนหลังไปนู้นเดือนกุมภาพันธ์นู้นค่ะ
และปีที่แล้วด้วยนะไม่ใช่ปีนี้นะ ปีที่แล้วนะ ครับ
เขาบอกว่ามีประชาชนมาขอคัดทะเบียนครอบครัว
เพื่อเอาไปต่อวีซ่าอยู่ต่างประเทศ
มันเป็นนโยบายไงคะประหยัดพลังงานประหยัดทรัพยากรของทางอำเภอเขา โอ้เอาแต่มันเป็น
ฐานสำคัญมันก็ไม่น่าจะต้องมาใช้กระดาษรียูสนะ เอ้ยแต่ทีนี้นะคะท่านก็บอกว่าหลังเกิดเหตุให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกระดาษให้ดีก่อนใช้
แล้วก็ฝากขอโทษประชาชนเพราะทำให้ไม่สบายใจไง
ยืนยันจะไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเด็ดขาดไปฟังเสียงท่านค่ะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ
มีประชาชนมาขอคัดทะเบียนครอบครัว
ไม่ได้มาจดทะเบียนสมรสตามที่เป็นข่าว
เขาก็ต้องการนำไปใช้เพื่อต่อวีซ่าสู่ต่างประเทศ
ส่วนที่มีใบเสร็จออกไปก็เป็นใบเสร็จจากสำนักทะเบียนและถนานจริง
ปรากฏว่าด้านหลังเป็นสำเนามรณบัตร
อันนี้ก็เป็นความผิดพลาดนะครับเป็นความเลินเล่อที่ ของสำนักทะเบียน
ไม่ได้เปิดไม่ได้ดูด้านหลังก็ทำให้ผู้ได้รับมาใช้บริการเนี้ย
อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีสำนักทะเบียนถลาง ต้องกราบขออภัยนะ
จะเกิดความผิดพลาดในจุดนี้
สบายใจได้งั้นอะงั้นสรุปตรงนี้
ไม่ใช่ว่ามาจดทะเบียนสมรสนะ มาทำการขอใบคัดทะเบียนครอบครัว ไม่ใช่
ใช่แล้วที่ปรากฏว่าเป็นใบมรณบัตรนี่คือมันเป็นด้านหลังของใบเสร็จอีกที่
ไม่ใช่ใบสมรสหรือว่าใบที่เขามาคัดทะเบียนอะไรแต่อย่างใดมันคือใบเสร็จไง
ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง ทางหน่วยงานเขาก็รับผิดชอบนะ
แล้วก็ให้ใบใหม่ไปแล้ว
อะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคนสองคนมาอยู่ด้วยกันเป็นผัวเป็นเมียกัน
แน่นอนคนละทิศคนละทางมันก็ต้องมีทะลงทะเลาะกันบ้าง

แต่เอาอย่างนี้ละกันพ่อบ้านใจกล้าฟังให้ดีนะมีเพียงแค่สองคำเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้
โดยที่คุณไม่ต้องคิดอะไรมากเลยคำที่ว่านั่นคืออะไรไปฟังพร้อมกันครับ
แค่สองคำนี้ตามใจกับแล้วแต่ชีวิตของพ่อบ้านใจกล้าจะอยู่ง่ายขึ้นเยอะเลย

มันก็จริง แต่สิ่งหนึ่งก็คือคุณต้องใช้น้ำเสียงให้ถูกต้อง

อย่าได้เที่ยวทะเลอร์ทะล่าไปใช้น้ำเสียงในลักษณะแบบนี้นะตามใจแล้วแต่ตบป้าเขาให้เนี่ย
ต้องใช้เสียง ทำให้ฟังนะแล้วทำตามนะ ตามใจ แล้วแต่สิจ้า ฟังค่ะ
มีคุณเกินมีสิจ๊ะมีสิจ๊ะมันเกิน
ตามใจแล้วแต่

ท่าทางคำพูดน้ำเสียงมันสำคัญ
อันนี้คือตัวแทนของความนอบน้อมใช่ไหม
ไม่ว่าในใจคุณจะคิดยังไง น้ำเสียงต้องเป็นแบบนี้ อา
ตามใจแล้วแต่ เออ
ชีวิตจะอยู่ง่ายแต่ผมเชื่อว่าทุกคู่เขามีความรักความผูกพันในแบบที่แตกต่างกันออกไป
ไปลองปรับใช้กันดูนะ ลองค่ะ

เขาว่ากันว่าลูกค้ามาทำเนียนเหมือนจะเป็นลูกค้าเนอะ
แต่สุดท้ายทำไปทำมาข้าวของเขาพัง
แล้วที่สำคัญขโมยของเขาไปอีกด้วย
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ติดตามข่าวสารกันต่อและข้อความไลน์คุณผู้ชมก็ส่งกันมาได้ด้วย

พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของรักสามเศร้า
เราสามคน เออ ไม่ดี
เอาจริงแล้วนะคะเราอยากให้มันจบด้วยการพูดคุยกันนะ
แต่บางเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบกระทันหัน
อาจจะมีการใช้อารมณ์เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยนะคะ
ก็คือสาวสองรายหนึ่งค่ะไปจับได้ว่าแฟนนุ่ม
อายุสิบเจ็ดปีเนี่ยปันใจพาสาวไปนอนโรงแรม

โอ้โหคุณผู้ชมแต่บอกไว้ก่อนนะ

สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องราวที่ผิดกฎหมาย

เอาแต่ภาพนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้มานะคะ
จากโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงค่ะ ครับ
คนที่เราเขียนว่าคุณอำนวยเนี่ย

สาวประเภทสองอายุสี่สิบหกปี
เขาเข้าไปโรงแรมแห่งนี้ไปตามแฟนนุ่มรุ่นลูก

หลังจากที่เขารู้ว่าในแดงเนี่ย
พาสาวอายุสิบเจ็ดปีมานอนที่โรงแรมนี้ค่ะ

พอมาถึงเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของแฟนนุ่ม

จอดอยู่หน้าห้องอยู่ที่นี่แน่นอนค่ะ
คุณอำนวยตอนแรกไม่ได้ผลีผลามเข้าไปเลยนะคะ
แต่นั่งทำใจอยู่ด้านนอกสองชั่วโมง

บุกเข้าไปในห้องไปตบในแดงก่อนหนึ่งครั้ง
แล้วก็กระชากตัวกิ๊กสาวอายุสิบเจ็ดปีออกมานอกห้องทีนี้

จากคลิปที่คุณผู้ชมเห็นจะได้ยินเสียงในแดงตะโกนออกมานะ
หยุดหยุดหยุดกลับบ้านไป

บอกว่าถ้า ไม่หยุด ถ้าถ้าบอกถ้าไม่หยุดเดี๋ยวจะยิงว่าอย่างนั้น ทำท่า จะยิง อืม
ทีนี้ตำรวจค่ะก็ต้องเข้ามาระงับเหตุ
เพราะว่าทางโรงแรมโทรไปแจ้งว่ามีคนทะเลาะกันน่ะนะคะ
ตำรวจมาถึงตรวจค้นในห้องพักค่ะ
อาวุธปืนพกสั้นแบบไทยประดิษฐ์

ตำรวจควบคุมตัวในแดงไปสอบสวนต่อนะคะที่พัทธลุงค่ะ

แต่ทีนี้นะคะไปถามเหตุการณ์ที่มาที่ไปทั้งหมด
ของสาวประเภทสองคุณอำนวยหน่อย อะว่ายังไงบ้างครับ
บอกว่าเธอกับนายแดงเป็นแฟนกันมาหนึ่งปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ดูแลนายแดงเป็นอย่างดีค่ะอยากได้อะไรซื้อให้

จนสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานายแดงบอกว่าจะกลับไปนอนบ้านแม่ที่อำเภอศรีบรรพตอยู่ที่พัทลุง
บอกว่าถ้าอยากกลับบ้านก็ไปสิก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ หลังจากนั้นจู่ค่ะ นายแดงส่งรูปภาพมาให้
แต่ภาพนั้นปรากฏว่าเป็นภาพของนายแดงนั่งอยู่บนเตียงกับผู้หญิง
เอ้า เดี๋ยวดูนะเราจะมีเหมือนเป็นหลักฐานเป็นแคปชั่นอะที่เราแคปมานี่นี่นี่จากในนี้ที่ใน
พูดคุยโต้ตอบกันแล้วก็มีภาพ ด้วยอะ คือ ลักษณะ
เท่าที่ดูเท่าที่อ่านนะคุณสุภัสรานะขออนุญาตนิดเดียว
เหมือนกับว่านายแดงเองน่ะไม่ใช่คนตอบเอง

ประมาณนั้นแหละมันก็เลยเหมือนกับเป็นการถกเถียง
ก็ยิ่งทำให้มีอารมณ์กันทั้งสองฝั่งนั่นแหละ
นั่นแหละค่ะนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณอำนวยจะต้องออกจากบ้าน
เพราะว่าทนไม่ไหวแล้วไปตระเวนหาตามโรงแรมโรงแรมต่าง
แล้วก็มาเจอเพราะเห็นรถจักรยานยนต์ใช่แน่นอน
ทะเบียนมันใช่สีมันใช่ยี่ห้อมันใช่จอดอยู่หน้าห้อง
พอไปถึงปรีเข้าไปตบในแดงนี่แหละ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
แต่ทีนี้ในแดงเขานอกจากจะตอบโต้ไล่กลับบ้านแล้วบอกจะยิง
แล้วเขาบอกว่า เลือกทางนี้แล้ว ว่า
โอ้โห ทางนี้ก็เลยยิ่งปรี๊ดเข้าไปใหญ่เลย
ใช่คุณอำนวยบอกว่าเสียใจมากนะคะ
เพราะว่าทุ่มเทให้หมดใจแต่กลับโดนเท
ก่อนหน้านี้ค่ะนายแดงก็พูดคุยกันนะช่วงคบกัน
ก็บอกว่าเจ็บช้ำมาเยอะแล้วมีแฟนเป็นผู้หญิง
อยากอยู่กับเธอนี่แหละอยู่กับเธอแล้วสบายใจ

แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ที่เราเล่าไปทั้งหมดไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะคุณ
มนะมันเป็นเรื่องของคนสองคนและบวกอีกหนึ่งคนเป็นสามคน
ทีนี้มันก็ต้องมาดูมาพูดคุยกันมาตกลงกัน

อย่างแรกนะอันนี้คือให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายจริงนะ
ทางฝั่งของคุณอำนวยนะที่เป็นสาวสองสายเปย์นะ
การให้มากไม่ได้แปลว่าคุณจะได้รักที่มากกลับมานะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ เออต้องมีสตินะ
ให้ไปมากต้องดูด้วยนะว่าไอ้ที่ให้ไปแล้วเนี่ย
คุณแฮปปี้พอใจไหมอย่ามาบอกเลยว่าเวลาให้ไปแล้ว
ไม่ได้คิดอะไร หวังผลกันทุกคนจริง
เป็นอุทาหรณ์จากเรื่องเล่าส่วนตัวและความจริงที่เกิดขึ้นกับคุณ
ก็เคยฟังเพื่อนเล่ามาให้ฟังอีกทีเราก็พอจะเข้าใจอยู่บ้าง

และทีนี้ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาพูดคุยกันดีนะคะ
ความรุนแรงมันไม่ได้ทางออกหรอกครับ
มาเรื่องนี้กันบ้างเขาว่าแปลกแต่จริงฮะ
ลูกค้าจะมาล้างรถไปล้างรถแบบอัตโนมัติ
หยอดเหรียญหยอดเหรียญเดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลปิ๊ดออกมา
แต่เนี่ยเอารถมาจอดเหรียญก็ไม่ได้
แล้วก็ดึงโล ออกไปที่ถนนนะฮะทำโลเราพังนะฮะแตกเลยนะครับ ลากไปอย่างนี้
แล้วก็ไม่ได้มาใช้น้ำใช้โฟมอะไรนะฮะแต่เอาผ้าเอาฟองน้ำไป เช็ดรถ
นะครับ คือใช้เสร็จแล้วก็ เอาฟองน้ำอันใหม่ที่เพิ่งจะเปลี่ยนเอาไปเลยฮะ
เอาผ้าเรานะฮะกับแปรงขัดล้อไปด้วยนะครับ
เจ้าของคลิปก็คือเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ระบายผ่านคลิปเลย
เล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
คือเหมือนกับว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่งนะฮะขับรถเก๋งมาจอด
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างของเขานี่แหละ
เรื่องของเรื่องก็เหมือนกับว่าไม่ได้หยอดเหรียญอะไรลงไปด้วยนะ

แล้วก็เอาพวกอุปกรณ์ต่างๆผ้าบ้างไอ้ฟองน้ำที่เอาไว้ทำความสะอาดบ้างถูๆเช็ดๆแบบนี้สักพักยังไง
กับอุปกรณ์ทำความสะอาดของร้านเขาด้วยโอ้โหทางเจ้าของร้านล้างรถอัตโนมัติเขาก็ไม่พอใจอะสิเขาเลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียล
นักข่าวเราก็ไปเห็นก็เลยไปขอสอบถามหน่อยว่าเอ๊ะเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนี่

อะร้านนี้นะฮะอยู่แถวสตรีวิทยาสองซอยสิบแปดเขตลาดพร้าวกรุงเทพนี่แหละ

เรื่องของเรื่องนะครับคนที่เขามาใช้บริการเนี่ยทำท่าเหมือนจะมาใช้บริการ

แต่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ้ามาขโมยซะมากกว่าหรือเปล่า

แล้วเอาอะไรไปบ้างฟองน้ำบ้างผ้าเช็ดรถบ้างแล้วก็แปลงขัดล้อด้วย

เนี่ยฮะทางเจ้าของเขาก็บอกว่าเอาจริงไอ้อุปกรณ์ต่างที่เอาไปอะ
ผมเข้าใจนะแล้วมันเป็นของเล็กน้อย
แต่ก็ต้องไปแจ้งความเอาไว้เพราะไม่อยากให้ไปก่อเหตุแบบนี้กับใครเขาอีก
ที่สำคัญไปกว่านั้น อุปกรณ์ล้างรถของเขาไอ้สายที่ดึงออกมาเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามันเกิดความเสียหายด้วย
ก็เลยอยากให้คนในคลิปเนี่ยที่ขับรถคันนี้มาเนี่ยให้มารับผิดชอบด้วย
ตอนนี้เนี่ยเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับแต่ยังไงซะถ้าหากว่ามีความรับผิดชอบ
ก็แค่กลับ มาที่ร้าน แล้วพูดคุย ไก่ เกลี่ยกับ ทางเจ้าของร้านเขาหน่อยว่าเอา ต้นไม้อัน ไหนที่ ไม่มีระเบียบ
คุณจะชดใช้ให้เขาอย่างไร
เอาของมาคืนแล้วก็ดูด้วยว่าที่ทำเสียหายไปจะจ่ายคืนเขาเท่าไหร่เนาะ

อย่าไปทำนะคะเอาทีนี้เรื่องนี้ก็อย่าไปทำเหมือนกันค่ะที่จังหวัดระยอง
อดีตใช้คำว่าอดีตนะอดีตลูกจ้างการประปาในพื้นที่
ตระเวนขโมยมิเตอร์ประปาของบ้านแต่ละหลัง

บางหลังเขาก็เอาอะไรมาครอบมาคลุมไว้
บ้านแถวนั้นไม่ถูกขโมยหรอกแต่บ้านที่ปล่อย
มิเตอร์ทิ้งไว้เปล่าน่ะนั่นแหละค่ะถูกขโมยค่ะ
นี่สองคนนี้ค่ะในวุฒิมณีอายุสามสิบสามปี

มิเตอร์ได้ไปสี่ห้าตัวนะคะวางอยู่บนโต๊ะค่ะ ครับ
สองคนนี้เขาเป็นสองสามีภรรยากันนะ
จนพบว่าสองคนนี้ไปตระเวน
ขโมยมิเตอร์ประปาในหมู่บ้านต่างๆที่ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางค่ะ

ปลาปลาปลาเข้าบ้านยังไงอะ มันมันมันมันเดือดร้อนนะ นั่นนะดิ
บางบ้านนี่ทำอย่างนี้เลยนะเอาปูนมาก่อไว้เลยนะ
และทีนี้นะคะบางบ้านเนี่ยอย่างที่คุณบอกแหละเขาก็บอกเนี่ยต้องป้องกันตัวเอง
นั่นน่ะสิเอาปูนมาฉาบบ้างเอาเหล็กมาครอบบ้าง
เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองคนเขาก็รับสารภาพบอกว่าบ้านผมก็อยู่แถวจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
และเคยเป็นพนักงานอัตราจ้างสำนักงานประปาภูมิภาคสาขาบ้านฉาง
ตำแหน่งคนออกบินค่าประปา อืม เอาทีนี้นึกภาพออกไหมคะ
คนออกบินค่าประปาเนี่ยเขาไปทุกหลังนะ
เขาจะรู้ว่าตรงไหนพอจะขโมยได้ แล้วสามารถงัดแงะออกมาแบบไหนได้ ใช่
ใช่ และทีนี้แล้วทำไมถึงมาขโมยล่ะ
เพราะว่าออกจากงานไม่มีงานทำ
ก็เลยนี่แหละหลังจากที่จำได้ว่าบ้านไหนขโมยได้เนี่ยถอดได้ง่ายเนี่ย
กลางคืนไปเลยค่ะไปก่อเหตุเอาไปขายได้ตัวละร้อยห้าสิบ

ใช้ชีวิตประจำวันใช้จ่ายและซื้อยาเสพติด นั่น
ก่อเหตุมาแล้วยี่สิบหลังค่ะโอ้โหก่อนจะถูกจับกลุ่ม
นำตัวไปทำแผนนะคะในจุดและก็เส้นทางที่ใช้ในการหลบหนี
ตำรวจบอกว่าแบบนี้ต้องดำเนินคดีค่ะ

กลายเป็นว่ามิเตอร์น้ำเราต้องหาอะไรมาคอบอะไรมาปิด

และคนที่ถูกขโมยติดตั้งใหม่ไม่ใช่หลักร้อยค่ะหลักพันค่ะ โอ้

ที่สำคัญเพราะต้องไปเช็คคนที่เขารับซื้อ
รับซื้อของเก่าช่วยเป็นหูเป็นตาดีกว่า
คุณผู้ชมครับเรื่องของการนอนเปรย์ต้องระวังนะ
ถ้าสองข้างมันขึงไม่ดีล่วงขึ้นมาแล้วก็อันตรายแบบนี้เลยนะครับ
โอ้โห ร่วงลงมาแบบนี้น่ากลัวนะครับ
โอ้โหดูดิดูดิเนี่ยโอ้โห
แล้วมันเป็นเหลี่ยมตรงขั้นตรงนั้นด้วย
ใช่เจ็บหนักเลยนะครับบอกให้
ผู้ชายที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับที่เขาพยายามจะไปช่วยผู้หญิงคนนี้
คนนี้แหละเป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าการผูกเปรย์เอาไว้ที่บ้านคุณต้องดูให้ดีนะ
ต้องผูกเอาไว้ให้มันแบบว่าหนาแน่นหน่อย
มันหลุดมันขาดขึ้นมาแล้วก็โอ้โหงานเข้างานเข้า
แล้วพอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปนะคุณสุพัสรานะ
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเยอะหลายคนมีประสบการณ์กับเรื่องแบบนี้
หนักบ้างเบาบ้างแตกต่างกันออกไปไอ้ที่หนักเลยนะคุณสุพัสรานะ
บางคนมาคอมเมนต์บอกว่าญาติเขาก็เสียชีวิตเพราะเหตุนี้
ถึงขั้นเสียชีวิตเลย ใช่เพราะหัวฟาดไง
เอาเอาพอมาดูคลิปแบบนี้แล้วบางคนบอกไตแล้วไม่กล้านอนเปรย์แล้ว
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่คุณต้องดูก่อนว่าไอ้สองข้างนะคุณผูกเอาไว้หนาแน่นแค่ไหน

วันเกิดจะต้องปักอยู่บน อ่าแต่ทีนี้นักเรียนโรงเรียนนี้เขาบอกว่า บนเค้ก

ไอ้หนู เอาไหว้ครูหรือไหว้เจ้า เอาทีเดียวเลย
รวบตึงทีเดียวเลยมั้ง หัวหมู แล้วเอาอะไรมาสุภัสรา หัวหมู
เอาเอาเขาบอกว่าเอาแบบนี้แหละครู

สะดวกแบบนี้นะคะเอาไม่ใช่นักเรียนอย่างเดียวได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองด้วย
เอาผู้ปกครองด้วยเหรอ ช่วยกัน โอ้ยเอาเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดฝางนะคะตำบลชัยนาทอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะครับ
ซื้อหัวหมูมาปักเทียนเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณครูคุณครูอายุสามสิบสองปีชื่อว่าคุณครูหมิว
ครูสาวสวยประจำโรงเรียนว่าอย่างนั้นและนักเรียนเนี่ยก็ร้องเพลงด้วยและในการร้องเพลงก็จะได้ยินเสียงหัวเราะด้วย
แต่ทีนี้คุณครูสิคะ คุณครูอึ้งค่ะ ตอนแรกนะให้เห็นหน้านะ คุณครูยืนอึ้งๆ เอ๊ะยิ้มยังไงดีนะ ฉันจะยิ้มขนาดไหนดีเนี่ย เนี่ย ช่วงเนี้ย เอ๊ะอะไรเนี่ย เอ๊ะ ยังไงเนี่ย อืม นี่ ครูเขาก็ยิ้มนะแบ่งรับแบ่งสู้แล้วบอกหนูเว้ยไปเอาน้ำจิ้มมาให้ด้วย ไอ้ ตรงหูหมูนะมันกรอบดี เออ ย้ำน้ำ เออ น้ำจิ้มอย่าให้ขาดนะคะ เอาแต่ทีนี้สรุป
เลยดูดิ Happy Birthday ครู เอาเอาให้ดูขำๆนะคุณผู้ชมนะมาเรื่องนี้กันบ้างปัญหาของคนที่ชอบสั่งของออนไลน์

ประจำ

ก็บอกกับทางแม่ค้าออนไลน์ว่า

ก็ต้องสดที่จะกินปูต้องกินสดหวาน
สดไหมแบบเนี้ยสดพอไหมครับ เครียดเลยคือแบบว่าสั่งมาเว้ยอย่าอย่าเข้ามาอย่าอย่าเข้ามาอย่าอย่าถอยไปถอยไปถอยไปถอยไปคือสั่งมาสั่งมาเป็นๆกูก็ไม่คิดว่ามัน
จะแบบเป็นขนาดนี้อะมึงดูหน้าน้องดิ
มองตาแป๋วเลยกู
เรื่องนี้ไปโทษแม่ค้าออนไลน์ไม่ได้นะ
ก็สั่งบอกเอาปูสดเป็น
ไม่เป็นตรงไหนเอาปากกามาวง

แต่ละตัวไม่มีตัวไหนตายเลยครับ

ตามันใสแป๊วแล้วมองหน้า
ตามคำสั่งตามออเดอร์

แล้วถามว่ากินไหม
กินไหมล่ะ กินไหมคุณว่ากินไหมคุณผู้ชม

ถามว่าทำยังไง เอาปูที่เดินเป็นอยู่เนี่ยนะ ไปน็อกก่อนดิ ไหนอะ ค่ะ
น็อกยังไงต่อยมันเลยไหม

แต่น็อกอย่างนี้น็อกน้ำแข็งครับเอาวิธีการเป็นอย่างนี้จริงๆนะสุภัสราคุณผู้ชมครับ
ปูเป็นหรือว่ากุ้งเป็นเนี่ยก่อนที่จะเอาไปนึ่งไปย่างเนี่ยเอาไปน็อกน้ำแข็ง
จนมันนิ่งสนิท นิ่งไปแบบนี้แล้วค่อยเอาไป อบแบบนี้
นี่แล้วยิ้มเลยเจ้าของคลิปยิ้มเลยกินแล้วจ้า
ร่อยเลยงานนี้ ผมว่าถ้ามันเป็นเป็นสดหวานเลยนะครับ หวานไหมล่ะลูกหวานไหม
ต้องระวังต้องระวังนะโอ้ยแต่ก็แหมแม่ค้าก็ตามออเดอร์เกิน
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะช่วงตอนเป็นเด็กเวลาถูกคนแกล้งที่โรงเรียนฟ้องแม่ป่ะ

ดูหน้าก็รู้อะเนาะ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าช้างช้างนะช้างมันก็ฟ้องแม่เป็นนะเวลาถูกใครแกล้งอะค่ะดูคลิปค่ะ
ยังมีหน้าไปหาแม่อีก

ไปยวกนี้หนึ่งดอกหนึ่งดอกอ้าวเขาไม่สนใจไงเต้ย

เออเอาหมุนลูกหมุนอีกรอบนึงเอา

แม้คิดในใจสิโดนเห่าก็ต้องแม้หมุนอีกรอบมาอีกรอบเอาท้ายมาอีกรอบ

ทีนี้ล่ะทีนี้ล่ะเอาให้ใกล้กว่าเดิม
เขาก็เขาใช้คำว่าอะไรเขาก็แง่มเอาสิ
แง้มเอาพอโดนแง้มนิดหน่อยเท่านั้นแหละ

โอ้โหตัวเองทำตัวเองหรือเปล่าลูก
เอาบอกน่ารักนะแต่ก็เป็นน่ารักนะเขาฉลาดแล้วก็ขี้เล่นนะคะ
เจ้าช้างน้อยตัวนี้ชื่อว่าน้ำมนต์ค่ะ
สิ่งที่เขาทำที่เขาเอาขาไปดีดใส่เจ้าหมาสีดำเนี่ยเพราะว่าเขาห่วงที่

วงที่ไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้ตรงนั้น
แต่เจ้าหมาตัวนี้ค่ะชื่อสาวพร
เข้าไปที่เขาก็ไม่ได้กลัวเขาเหมือนกันนะพร้อมบวกนะคะแล้วก็เห่าใหญ่เลยเนี่ยนะคะ
ก็โดนแบบนี้ไปทีนี้เขาก็บอกว่าเอ๊ะช้างน้อยไปทำเพื่อนเนี่ย
ทำไมไปฟ้องแม่ทำไมกล้าฟ้องแม่ลูก
ก็ต้องทำอย่างนี้สู้ไม่ได้ก็ต้องฟ้องแม่
เหมือนจะโดนไปแล้วด้วยนะนิดหนึ่งเมื่อกี้นะ
อันนี้เป็นเรื่องราววุ่นน่ารักต้องขอบคุณเจ้าของคลิปในติ๊กต๊อกเลยค่ะ
อะให้ดูแบบว่าเรียกรอยยิ้มกันหน่อย
แล้วก็ต้องฝากเตือนถึงข่าวปลอมทางธนาคารออมสินเขาฝากมา
ว่า บอกคู่กัดสะบัดข่าวช่วยอ่านข่าวนี้ที
มีคนถามมาเยอะเลยเขาบอกว่าไปกู้ที่ธนาคารออมสินได้ด้วยวงเงินที่แบบว่าเยอะ
แล้วแถมดอกเบี้ยถูกอีกต่างหากเป็นยังไงไปดูกันหน่อย
คือมันมีข่าวออกมาว่าธนาคารออมสินให้กู้ยืมในวงเงินตั้งแต่ หมื่นห้าพัน ถึง สามแสน บาท
โดยมีการเสียดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนข่าวนี้ถูกแชร์ไปเยอะนะ
ล่าสุดนะฮะศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและธนาคารออมสินได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่า
ทางธนาคารมีกฎนะมีกฎในการกู้ยืมวงเงิน
โดยต้องมาทำธุรกรรมนี้ ผ่านทางธนาคารโดยตรง
ไม่มีการปล่อยผ่านตัวกลางกับเพจอื่นเด็ดขาด
อย่าไปมั่วตัวผ่านทางไลน์บ้างเพจนู้นเพจนี้มันข่าวปลอม
พอเขาส่งลิงก์มาให้กรอกข้อมูลเรียบร้อยนั่นน่ะ
นั่นแหละครับไอ้จิ้มลิงก์ตามนั่นแหละครับ
สุดท้ายคุณก็จะไปเสียท่าโดนขโมยเอาข้อมูลส่วนตัวเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้
ดีไม่ดีเสียตังค์เสียตังค์เพราะว่ามันจะไปดูดเงินในบัญชี
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าอยากได้ข่าวแท้จริงเลย
หรือว่าถ้าใครอยากกู้เดินเข้าไปที่ธนาคารที่
ไปถามเจ้าหน้าที่เขาเลยนะคะเขาพร้อมพูดคุยกับเราอยู่แล้วนะ

เขาบอกว่าการทอดในหม้อไร้น้ำมันอย่าเอากระดาษไปรองนะเดี๋ยวมันเกิดไฟไหม้

ก็ก็ไม่สิครับมันเป็นกระดาษนะครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันถึงขึ้นไปไหม้ได้เนี่ยนะคะ
เป็นอุทาหรณ์ค่ะในการใช้หม้อทอดลมร้อนเธอบอกว่าเธอทอดนักเก็ต
แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นเธอบอกแหมโชคดีมากๆเลย
อยู่ใกล้เครื่องได้ยินเสียงแปลกนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเป็นการเตือนภัยแม่บ้านทำไปโดยความไม่รู้
แต่ตอนนี้รู้แล้ว บ้านนี้ใช้เจ้าหม้อทอดลมร้อนเนี่ยใช้มาเป็นปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรเลยแต่พอมาทอดนักเก็ตแล้วนักเก็ตมันน้อยเห็นไหม
แค่สี่อันแล้วก็วางทับกระดาษรองทอดไม่ทั่ว
งั้นก็แสดงว่าเคยทำแบบนี้มาก่อนแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยอาจจะใส่นักเก็ตเยอะ
ใช่ จนมันทับกระดาษจนนิ่งได้ มันมีน้ำหนัก
แต่ครั้งนี้ใช้แค่สี่ชิ้น ลมที่มันพัดจากข้างล่าง

ใช่กระดาษมันปิวขึ้นไปข้างบนข้างบนมีอะไร
ข้างบนมีขดลวดร้อนอยู่ไงมันก็เลยเกิดการไหม้
บอกได้ยินเสียงแปลกรีบปิดเครื่องเลย
ดึงหม้อออกมาอ้าวไฟยังติดอยู่เลยตอนนั้นค่ะ
บอกว่านึกภาพไม่ออกเลยถ้าเดินหนีไปไกลไปลดน้ำต้นไม้
ไฟไม่ไหม้บ้านเหรอ เออเป็นไปได้นะ
เธอบอกแหมอย่าไว้ใจกันเลยนะเจ้ากระดาษแบบนี้นะคะ
ถ้าอยากใช้ก็ต้องรู้วิธีใช้ด้วย
เรื่องนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ
ซึ่งเราก็เอาเรื่องนี้มาเตือนคุณผู้ชมอีกทอดหนึ่งละกันว่า
การใช้อะไรจะต้องศึกษาให้ดี
กระดาษนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้
แต่ว่าจะต้องเอาของที่มันค่อนข้างมีน้ำหนักวางทับหน่อย
และเป็นไปได้ผมว่าก็อย่าไปใช้เลยมันอันตราย

ถ้าสมมุติว่าคือเหตุผลคนที่เอากระดาษมารองเพราะว่าไม่อยากให้มันสกปรก
มันมีน้ำมันตกลงมาด้านล่างหรือลำบากล้าง

ก็เลยเอากระดาษมารอง ล้างเถอะ เออ
ใช้วิธี ถ้าเป็นไปได้ก็ล้างเถอะหรือถ้าขี้เกียจแบบผมนะ ซื้อกิน โอ้คุณถนัดเลยเรื่องซื้อกินอะ
มันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันแฟร์

ซื้อมาจ่ายไปแล้วก็กินอย่างสบายใจไม่ต้องคิดอะไรมาก

อืมอะไร อะไรครับ
พูดถึงอาหารอยู่ใช่ไหมครับ อาหารไม่มีใครรู้ว่าเราชอบกินอะไรไง
นอกจากตัวเราเอง เรารู้ดีที่สุด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาไปข่าวต่อไป
ไปดูเรื่องของสายเนื้อใครชอบทานเนื้อแล้วก็ตามผมมา
บัดรอบกรุงวันนี้จะพาไปทานเนื้อตุ๋นสุดอร่อยกับร้านร้านนี้บอกเลยว่าถูกใจคุณผู้ชมแ
แน่ อย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในช่วงของสบัด รอบ กรุงดีค่ะสะบัดรอบกรุง
ผมว่าน้ำซุปเขาคงจะเข้มข้น

เสิร์ฟแบบนี้แหละให้ลูกค้าได้เห็นว่าเนื้อมันสุกต่อหน้าต่อตา
อ่าแต่เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีแดงๆอยู่ มีเดบแร มีเดบแร เนื้อตุ๋น โอ้โหมัน จะกรุบกรุบนุ่ม
บนิดหน่อย อะร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สายหนึ่ง ค่ะ
พิกัดอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งแขวงบางเชือกหนังเขตตลิ่งชันกรุงเทพ
เนื้อเต็มชามไอ้เนื้อแบบนี้แหละ
ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะ เออไม่แน่ใจว่าน่องลายหรือว่าตรงตรงส่วนไหนของมันอะแต่อร่อยมาก เนื้อน่องลายป่ะ
โอ้โหแล้วมาแบบชามยักษ์แบบนี้

ชามนี้ร้อยบาท

เออคุณอาจจะคิดว่าแพงกว่านั้น
แต่ไอ้เนี่ยไอ้ชามใหญ่ๆนั่นน่ะเมื่อสักครู่นั่นน่ะ

โอ้โหคุณนี่ภาษาอังกฤษแม่นนะ
อย่างนี้ละกันสุภาษาอยากไปก็ลองไปกันได้

ร้านเปิดทุกวันเวลาแปดโมงเช้าจนถึงสิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็น
และติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทรของร้านเราขึ้นให้
ก็จะเจอภาพแบบนี้โอ้โหเห็นแล้วมันยั่วน้ำลาย
มีเวลาลองไปซัดกันดูนะครับ
เนื้อแบบนี้กินกับน้ำเปล่าอร่อยมาก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ใหญ่จะเป็นเหลืองเกลือแร่เกลือแร่
คุณผู้ชมทีนี้เศรษฐีป้ายแดง
คนอยากจะรวยวันนี้นะคะเขาบอกว่าห้ามพลาดเลย
จะพาไปเปิดอาชีพทำเงินที่สุดปังค่ะ

โอ้โหดูดูลองไปกันดูนะครับ
ร้านนี้กับก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าวิไล

เขาจะพาไปอย่างแรกเลยนะไปดูบรรยากาศ
แล้วไปติดตามรสชาติที่เด็ดดวงของร้านนี้

ดิฉันนึกออกแล้วร้านนี้เมื่อก่อนเป็นร้านเล็ก

นี่เป็นร้านใหญ่แบบนี้อร่อยมากจริง
โอ้โหสุภาษาราเคยอยู่แถวลาดประเขา
ตอนนี้อยู่ไหนเราก็ไม่รู้แต่อย่างนี้ละกัน
คุณผู้ชมเขาว่ากันว่าร้านนี้ใช้เป็ดวันละร้อยกิโลกรัม
ลับคือการต้มเป็ดให้อร่อย

น้ำซุปหัวเชื้อนี่แหละเป็นทีเด็ดที่ทำให้น้ำซุปของเขาอร่อย
บอกเลยว่าสืบทอดสูตรนี้กันมาเป็นยี่สิบปีแล้ว
ก่อนจะขายดีขนาดนี้นะสุพัสรานะ
ป้าวิไลเจ้าของร้านโอ้โหเคยลำบากมาก่อน

แล้วเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่ามาสั่งให้ปิดร้านด้วย
ว่าแต่ไอ้สาเหตุที่โดนสั่งให้ปิดร้านมันคืออะไร
แล้วผ่านช่วงเวลาลำบากมาได้อย่างไรต้องติดตามนะ
อ่าทีนี้ส่วนน้องใบตองนะคะ
จะพาไปแซ่บค่ะกันที่ร้านเจ๊อ้อยส้มตำไก่ย่างตีสี่
เฮ้ยเป็นร้านอาหารอีสานริมทางนะคะ
ร้านเด็ดร้านดังขวัญใจคนอีสานเพราะขายมาสิบสามปีแล้ว

ร้านค้าเขาบอกว่าร้านนี้เขาบอกว่าขายถูกด้วยนะ
ส้มตำครกละอุ้ยตายละใช่เหรอยี่สิบบาท

หนึ่งวันขายได้หนึ่งร้อยห้าสิบตัว อะไรเนี่ย โอ้โหขายที่แจก ทำไมทำไมขายดิบขายดี
แล้วขายได้ราคาแบบไม่แพงเลยนะ
ทั้งหมดทั้งมวลมีคำตอบแน่นอนนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อนอมซึ่งเป็นเจ้าของร้านจะเปิดใจกับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ชีวิตกว่าจะมีวันนี้ต้องฝ่าฟันต้องสู้ชีวิตมาอย่างไร
เดี๋ยวคอยติดตามในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้จ้า

แล้วคุณผู้ชมฮะติดตามรายการเศรษฐีป้ายแดงกันไปแบบยาว
เขามีกิจกรรมดีให้ได้ติดตามด้วยในเฟซบุ๊คแฟนเพจของเขานะครับ
กับเฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดง
ในนั้นเขามีกฎกติกามารยาทกับกิจกรรมใหม่ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้อิ่มหนำสำราญในราคาที่ไม่แพง

อยากรู้มาก ไปติดตามเลยครับ กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาทเมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอเซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมราย
คอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุก สามสิบสอง บาทประจำสัปดาห์ที่ เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบ ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัลประกาศผลที่ เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอากฎกติกามารยาทลองไปติดตามกันดูนะครับ
แล้วเขาบอกว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้น

คุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีก็จะต้องมีความสะดวกด้วยนะ
ที่จะไปรับประทานร้านอาหาร
ไม่ใช่ได้บัตรมาแล้วสั่งรายเดอร์ได้ไหม

เขาบอกว่าร้านนี้เขาบอกว่าจะรับหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะฮะ

ก็คือจะใช้ได้ไปจนถึงวันที่หกมกราคม

ถามว่าไอ้ที่ได้ไปทานในราคาที่ไม่แพงนั้นน่ะ
มันคือเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวได้ดูกันนะครับ
ก็จะมี จางล่าเมียนแล้วก็หม้อตุ๋นหม้อไฟตุ๋นและกะเพราตุ๋น
เขาบอกว่าทั้งสามเมนูเนี่ยนะครับคุณผู้ชมไปทานกันได้
ทานแบบอิ่มจุกเลยนะครับ
และรางวัลปังแบบนี้ไปติดตามกันได้นะครับ
เรียกได้ว่าคุณได้ติดตามกิจกรรมดีตลอดทั้งปีกับรายการดีแบบนี้
ย้ำว่าดูก่อนรวยก่อนครับ
ดูก่อนรวยก่อนกินก่อน
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าสาวหลายคนมีสเปคในดวงใจ
แล้วเวลาเราเจอชายในสเปคเนี่ยเราจะขวยเขิน

แบบนี้เลยแต่เขาบอกว่าทำแบบนี้ไม่น่ารักพอ
เดี๋ยวไปดูน้องคนนี้เจอสาวเจอหนุ่มในดวงใจแหมเขินชนะลูก
ชอบไหม ชอบไหม ไปแล้ว

ชอบไหม

พอแล้ว เจ้าหูแหอะไรขนาดนั้น
เอาน้องเขากรี๊ดอะ นี่ น้อง
แต่เสียงหัวเราะน้องเขานี่แบบมันชัดเจนนะ

เพราะว่าคุณแม่ถามว่าชอบไหมน่ะ

ชื่อว่าน้องบรีอันน่าสองขวบสี่เดือนเท่านั้นเอง
หนุ่มในเครื่องแบบแหละสเปคเธอนะ
เห็นปุ๊บกรี๊ดปั๊บเลยนะคะน่ารักจริง
เอ็ดค่ะ โอ้ยชอบจังเลยลูกกรี๊ดสักพักแม่กรี๊ด
ท้ายคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์วันนี้นะคะ
ดูภาพน่ารักของน้องหมาค่ะเขาเป็นเพื่อนกันแน่นอนเลยนะคะ

รับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติด
ตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ
สามารถรับชมกันแบบสำรวจได้ทางไทยรัฐ